ส่วนในวันเสาร์นี้นะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดศึกวันแชมเปี้ยนชิพสนามที่เซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
คู่เอกนะครับสแตมแฟร์เทคจะป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับในรุ่นอะตอมเวทของวันแชมเปี้ยนชิพ
คู่เอกสแตมแฟร์เทคแชมป์โลกมวยไทยและแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งวันรุ่นอะตอมเวท
โดยแชมป์โลกชาวไทยขึ้นสังเวียนในศึกวันแชมเป็นชิปเป็นไฟล์ที่ สอง ของปี สองพันสิบ
หลังจากช่วงเดือนมีนาคมนะครับชนะเจเน็ตท็อตคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง
นักสู้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเปิดเผยว่าตื่นเต้นกับการเดินทางไปชกที่จีนครั้งแรก
และทุกครั้งที่ได้เดินทางไปชกต่างประเทศการไปประเทศใหม่เปรียบเสมือนการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ
และมั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์เส้นนี้เอาไว้ได้
ขณะที่อันมาชานิคูนะครับนักชกออสซี่วัยสิบแปดปี
เป็นการคว้าแชมป์โลกสองเส้นนะครับเพิ่มสถิติชนะยี่สิบสี่แพ้สอง
เปิดเผยก่อนขึ้นชกว่าที่ผ่านมาเธอฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งช่วงเช้าและเย็น
แผนการชกไว้แล้วนะครับโดยมีหมัดกับศอกเป็นอาวุธเด็ด
หวังจะเอาชนะสแตมให้ได้ในไฟล์นี้นะครับ
ติดตามเชียร์สแตมแฟร์เทคนะครับป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวท
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายท่อสดนะครับวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ